คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยหลายคนเขาวางแผนจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เที่ยวไหนก็ว่ากันไป
แต่ที่ที่หนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนไปเที่ยวอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
ไปเซลฟี่กับดอกทานตะวันครับ

ดอกทานตะวันชูคอ หันหน้ารับแสงตะวัน ดอกใหญ่ด้วย
นี่แหละครับอยู่แถวบริเวณบ้านลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
คือในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะ
ดอกทานตะวันที่ชาวบ้านเขาปลูกเอาไว้เนี่ยมันเริ่มจะเบ่งบานแล้ว
โดยเฉพาะดอกทานตะวันที่บริเวณริมถนนสายบ้านทรัพย์น้อยเหนือ
บ้านวังม่วงหมู่ที่สิบสองตำบลลบพยากลางอำเภอมวกเหล็กนี่แหละ
สวยงามจริงสวยงามมากเรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
แถวนั้นเบรกดังเอี๊ยด เพื่อที่จะลงมาชมวิวถ่ายรูปอะครับ
แล้วเนื้อที่ตรงนี้มันกว้างใหญ่ภายศาลสักแค่ไหน

โอ้โห เยอะมาก เฮ้ยยี่สิบไร่ มองไปตรงไหนก็เลยนะเห็นแต่รอยยิ้มกับดอกทานตะวัน
โอ้สดใส นี่เอามาให้ดูเนี่ยแค่ส่วนหนึ่งนะ อยากไปสัมผัสความสดชื่นก็ไปสิครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่ผมบอกเลยคุณจะได้ดื่มดำกับธรรมชาติอย่างแน่นอน
แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะเตือนอะไรรู้ไหม
เพราะว่าดอกทานตะวันที่นี่เขาบอกว่าจะเบ่งบานถึงประมาณช่วงสิ้นเดือน

จ้า เพราะฉะนั้นรีบไปเลยฮะที่บ้านลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
แล้วไปเนี่ยอย่าไปเฉยไปถ่ายลงถ่ายรูป
ดิฉันก็จะรอติดตามเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะ
หรือว่าอยากจะบอกว่าให้เราไปตลอดสัญจรที่สระบุรีแบบนี้
ก็ได้เหมือนกันนะคะก็ส่งข้อความมาบอกกันได้
เห็นบรรยากาศสวยแบบนี้จริงในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นทุ่งดอกไม้เยอะนะช่วงนี้คุณชนะ
ผมอยากพาแม่ผมไปมากโอ้ดีค่ะแต่กลัวอยู่อย่างเดียว
ยังไง พาเข้าไปแล้วหลงหายไปกับทุ่งดอกทานตะวัน